ไปนี่เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยกันเลย

ให้คุณผู้ชมได้ลุ้นรับของรางวัลกันซะหน่อย
เตรียมตอบคำถามกันนะคะคุณผู้ชม

แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพาไปคุณอันดับแรก

ที่นี่นะคะคือจุดล่องแก่งผาเทวดาค่ะ
อยู่ที่ตำบลวังสวาปที่อำเภอภูผาม่านของขอนแก่นนั่นเองนะคะ
นักท่องเที่ยวที่เขามาที่นี่เนี่ยอุปกรณ์ safety ต้องมีต้องจัดค่ะ
แล้วก็สไลด์เรือลงจากท่าน้ำ
คุณดูสิแค่จุดเริ่มต้นก็เหมือนกับเล่นสไลเดอร์แล้วอะค่ะ
เนี่ยสูงประมาณสักห้าเมตรกรี๊ดแรกผ่านไป
ต่อไปเนี่ยเราก็กรี๊ดกันได้เรื่อยค่ะ

สาม สอง ไป แบบนี้เลย
คุณแล้วสองข้างทางเนี่ยนะเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน
แล้วก็ฝึกทักษะการพายเรือหลบแก่งหิน
โขดหินตลอดเส้นทางพายกันเก้ากิโลค่ะ
แล้วเรือแต่ละลำเนี่ยนะไม่ต้องห่วงค่ะ
เพราะเขาจะมีสตาฟคอยดูแลความปลอดภัย
นี่ฮะตามอยู่ข้างหลังนะ

เขาเป็นคนพายให้นะบางท่านบอกว่าโอ้โห
พายเองไม่ถนัดเลยพายให้หน่อยได้ไหม

คือถ้าเกิดดิฉันไม่มีสตาร์ฟดิฉันคงวนอยู่จุดเดิมอะสองสาม

นี่พอจบกิจกรรมล่องแก่งแบบนี้แล้วนะคะ
ตอนเย็นเนี่ยต้องไปถ้ำค้างคาวคุณผู้ชม

แดดร่มลมตกใกล้จะมืดแบบนี้นะ
ฝูงค้างคาวจะบินออกจากถ้ำไปหากินดูสิ
มองไปเหมือนกับเป็นควันดำนั่นคือฝูงค้างคาวเป็นล้านล้านตัว
โอ้โ ห เออบรรยากาศดีจังเลยน่า ไปเที่ยว นะแบบนี้นะฮะ โอ้โฮ ใช่ ค่ะ อืม

นี่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนี่ไปกินนี่ครับน้ำยาปูสองใจ

คุณเดี๋ยวก่อนก่อนจะฟังชื่อดิฉันเห็นเนื้อปูมันมาแน่นมากเลยอะ
ชื่อน้ำยาปูสองใจแต่เราเนี่ยถ้าจะไปกินเรามีใจเดียวนะ
คืออยากไปกินของเขาเพราะเห็นปูแบบนี้นะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะน้ำยาปูที่ร้านคุณอ๋อยขนมจีนน้ำยาปูณพัทยา
อยู่ที่ปากซอยชัยพรวิถีหนึ่งทับสองอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนี่เองนะครับ

เปิดมากว่า แปด ปีแล้วนะครับ ทางร้านเนี่ยมีเมนูปูหลายอย่างแต่ที่ลูกค้าเนี่ยโอ้โหติดอกติดใจเพราะอะไรคุณ น้ำยาตรงนี้เข้มข้นใส่ ปูเยอะขนาดนี้ ต้องมา อืม โอ้โฮ
กันเลยคือน้ำยาปูกล้ามอ่อนกับน้ำยาปูก้อน
นี่ไงเข้าใจคำว่าสองใจหรือยัง

แล้วแต่คุณนะอยากขบเคี้ยวกินกล้ามอ่อน ของปู

หรือจะกินก้อนก็นี่ไงอีกใจหนึ่งคุณก็แบ่งให้น้ำยาปูก้อนไง
เป็นน้ำยาปูสองใจนะครับ
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าสูตรมาจากคุณยาย

จึงนำสูตรนี้มาต่อยอดจนถึงปัจจุบันนี้แหละฮะ
และอย่างที่บอกล่าสุดทางร้านมีเมนูใหม่คือน้ำยาปูสองใจ
คุณจะใส่กล้ามอ่อนหรือคุณจะใส่ปูก้อนก็ได้นะครับ
สนใจมาทานกันที่ร้านร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยถึงสี่โมงเย็น
เขาจัดสำรับเป็นแบบชาววังจริงนะคุณนะ
ดูสิโอ้โหมีให้เลือกมีเครื่องเคียงมีผักสดมีอะไรเยอะไปหมดเลย

ใช่ค่ะ จัดเรียงเอาไว้สวยมาก
อ่าแต่ดิฉันจะพาไปหล่อมากคุณผู้ชม

อยากกินเครปนะคะไม่ได้อะไรเลย
ร้านนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
เครปร้านนี้เขาบอกว่าไส้มาแบบแน่นเลยอะ
แต่ที่หล่อมากนี่ไม่ใช่เครปนี่
พ่อค้าเขาบอกว่าพ่อค้าหล่อจัง
เออเขาบอกกันปากต่อปาก
เออทั้งเรื่องพ่อค้าแล้วก็รสชาติของเครป

นี่คือเพื่อนรักสามคนค่ะ

อยู่ที่ปั๊มปตทแถวนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์
ที่ศรีมหาโพธิปราจินบุรีเนี่ยนะคะ
ราคาเริ่มต้นเลย ยี่สิบเก้า บาท
แล้วเขาบอกว่ามันมีเมนูแบบใส่ทุกไส้ด้วยนะ ครับ
บาทอันนี้คือตามใจลูกค้าเลย
แต่เมนูหนึ่งที่มาแล้วต้องสั่งคืออะไรรู้ไหม

ต้องสั่งค่ะขายดีวันละ สามพัน บาทเลยนะคะ
โอ้โหนี่ส่วนเด็กก็อาจจะชอบแบบนี้เนาะ

โลลูกเกดราชช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะ

คือเขาบอกว่าพอขายดีแล้วใช่ไหม

บอกว่าที่ร้านนี้แบบพ่อค้าหน้าตาดี
มีคนก็พูดถึงกันเนี่ยพ่อค้าทำไมหล่อจังเท่จัง
และทำขนมเก่งจัง

เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองค่ะ

เครปก็ได้แล้วนะกินก็หมดตรงหน้าร้านแล้ว

แต่เครปเขาน่ากินนะแป้งชาโคแบบนี้นะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูน้อนกันดีกว่า

ให้คุณอริยาไปดูคุณอริยาคงชอบน่ะ

แล้วเขาก็มากินอาหารตามที่เราป้อนด้วย
เขาคือตัวอะไรจะโผล่มาเมื่อไหร่นะนี่ไง

ตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กแก่ โอ้โห

ผมดูข่าวตุ๊กแก่นะจนรู้สึกว่าเขาน่ารักแล้ว

แต่ก่อนอาจจะกลัวนะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาน่ารัก

ใช่หนอนทอดนะฮะเอาเสียบไม้แล้วก็เอาไปให้เขากิน

เจ้าของบอกว่าให้โชคให้ลาบมาเยอะเลย
พันล้านเป็นตุ๊กแก่ตัวสีส้ม

แต่ก่อนเจ้าของก็กลัวนะไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป
ตอนหลังนี่คุณเขาโผล่ออกมาแบบนี้
จ๊ะเอ๋ เอ๊ผมน่ารักไหมครับ เอ๊ โอ้โห
ผมตัวสีส้มตาโตๆแบบนี้นี่

ป้อนแบบป้อนหนอนใส่ปากเนี่ยเหรอ?
ป้อนหนอนใส่ปากให้ผมหน่อยครับ

ตอนหลังเอาล่ะไม่กลัวก็ได้นะ
เอาหนอนกระป๋องแล้วก็แมลงมาเสียบไม้

เจ้าของเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยก็เอาเสียบไม้มาเลยมาเรียกลูกหลานมาดูมาดูลูกมา

เอามานี่มานี่มาดูเรามาให้อาหารน้องพัน ล้านกันเร็ว ใช่
เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านเลยคุณ

ก็เลยมีอุปกรณ์นี้ไม้เสียบแมลงเสียบหนอน

แม่น้องพันล้านหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ
พอดูใกล้แล้วก็แอบขนลุกเหมือนกัน
แต่ชื่อเขาดีไงคือไม่ใช่สิบล้านร้อยล้าน
ชื่อพันล้านชื่อมงคลซะ
แต่เนี่ยผมอย่างที่บอกไปเสนอข่าวตุ๊กแก่จนมองเขาว่าน่ารัก

ง่ายน้องอะไรนะสิบล้านร้อยล้านหรืออะไร

แล้วก็ตอบคำตอบมาผ่านทางไลน์

คุณผู้ชมใส่แฮชแท็กแล้วตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของคุณผู้ชมมาด้วย

แล้วเดี๋ยวลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้รับรางวัล

เซ็นทรัลใจดีมอบให้ในโอกาสที่เซ็นทรัล

นำไปใช้จับจ่ายกันได้เลยหลายท่านได้ไปแล้วนะ
แจกต่อเนื่องทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ